สำหรับพี่ผัดไทยนี่ก็ปลาไปห้าสิบเอ็ดแล้วแต่ยัง สวยเช้ง จ้ะ
เลยผิวนี่เด้ง เด้งเด้ง คือเด้งกว่า เราอีกคุณ ยังหน้าตึงอยู่เลยใช่ไหม เออ
ที่สำคัญลูกสาวเนี่ยเรียนเก่งมากด้วยนะ
ซึ่งพอเจอตัวพี่ผัดไทยนะคะเราก็เลยสัมภาษณ์กันหน่อย
ผัดไทยยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐแบบตรงว่า
ชีวิตสมรสตอนนี้จบลงหลายปีแล้วตอนนี้ชีโสดนะคะ
แล้วก็ขออยู่กับลูกสาวน้องเจอาวัย ยี่สิบสาม ปี
ที่ปีหน้ากำลังจะจบแพทย์จากเมืองจีนเก่งมาก
ส่วนความสวยคงกระพันธ์ที่เห็นมาตลอดห้าสิบเอ็ดปี
ไม่เคยได้สัมผัสมีดหมอเลยสักครั้งจริงเหรอเนี่ย
ไม่เคยแบบไปผ่าไปดึงอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
และที่เพื่อนชอบอามฉายาผัดไทยสัญญาณชีพจรหยุ
จากปากพี่ผัดไทยคนสวยกันเลยจ้า

พักผ่อนให้เป็นเวลาออกกำลังกายบ้าง
แล้วก็ถ้ามีเวลาก็พบปะแพทย์
พี่ไม่ได้ทำเลยค่ะหมอทำ
ก็ต้องมีบ้างค่ะแบบมีคุณหมอดูแลให้นะคะ
แต่ว่าประมาณแบบผ่าเผลออะไรอย่างนี้ยังเหมือนกับแบบ
พี่ผัดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดอะไรอย่างนี้ค่ะ

อจริงบางคนเนี่ยทำเพื่อความสวย

คุณพูดอย่างนี้แล้วเราสองคนไปทำบ้างไหม

แค่ฉีดเติมมันเข้าไปก็พอ นะคะ

ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดหรือว่าสุขภาพเนี่ยก็อย่าลงมีดหมอนะ

ถ้าเกิดว่าอยากจะทำจริงแนะนำว่าให้หาข้อมูลให้ดี
เพราะเดี๋ยวนี้เราสามารถใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ได้
ศึกษาหาข้อมูลให้ดีแล้วก็ไปขอคำแนะนำจาก แพทย์จะดีที่สุด่ นะคะ ใช ค่ะ